ดูหมีหมาที่ชัยภูมิกันหน่อยนะคะ
วันนี้เข้าสู่วันที่สี่แล้วนะคะที่มันบุกเข้าไปในวัดแห่งนี้ค่ะ
พรมสุธิศาลทั้งพระทั้งญาติโยมแตกตื่นกันเลยนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชม คือมีหมีหมาแม่ลูกอ่อน

มันบุกเข้ามาแบบนี้สร้างความตื่นแตกตื่นให้กับทั้งพระทั้งญาติโยมที่มาทำบุญ
สุดท้ายมันไปหลบซ่อนอยู่ในป่าอ้อยเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเฝ้าดูความเคลื่อนไหว
วันนี้เข้าสู่วันที่สี่แล้วนะคะเมื่อวานเป็นวันที่สามเจ้าหน้าที่ก็พยายามอย่างเต็มที่ค่ะ
โดรนบินสำรวจเห็นพฤติกรรมของแม่หมีหมาแล้วก็ลูกทั้งสองตัวค่ะ
ใช่ครับ คือมันเนี่ยไปซ่ อนตัวนะ ที่บริเวณป่าอ้อยอ๋อนี่ยังอยู่ trail อยู่ใกล้ๆ trail เดิมนะครับ
พฤติกรรมมันคุณผู้ชมแม่หมีเนี่ยเปลี่ยนไปนะ
เริ่มระแวงมากขึ้นมันคงได้กลิ่นมนุษย์นะนะ
ที่จะเข้าไปหามันก็เริ่มระแวงมากขึ้นนะพอพาลูกย้ายจุดไปตรงนั้นตรงนี้
ก็เลยเข้าไปอยู่ในต้นอ้อยที่มันใบทึบขึ้นทึบขึ้นนะฮะ
หมีก็ยังไม่ยอมถอนตัวจากต้นอ้อยทำมีการเอาต้นอ้อยมาทำกำบังให้ลูกเพิ่มเติมด้วยนะ
คุณผู้ชมมันสะท้อนได้ชัดเจนเลยว่าแม่หมีหมาเนี่ย
ร้อนให้เห็นนะยังไม่มีพฤติกรรมที่ดุร้ายให้เห็นนะส่วนลูกหมียังคงร่าเริงอารมณ์ดีค่ะเหมือนเด็กเล่นน่ะวิ่งอยู่ในสวนแบบนั้นนะคะ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ค่ะมีการวางกรงเหล็กเพิ่มเป็นสี่กรงแล้วก็มีการนำอา
ล่อให้แม่หมีแล้วก็ลูกหมีทั้งสามตัวออกมากิน
ยังคงใช้วิธีในการจับที่นิ่มนวล
เพื่อความปลอดภัยของหมีทั้งสามตัว
เพียงแต่เพิ่มการใช้กรงแล้วก็อาหาร
แล้วก็มีการนำรั้วลวดเหล็ก
มากั้นพื้นที่บริเวณไร่อ้อยทั้งหมด
แล้วก็มีการนำตาข่ายมาวางกั้นพื้นที่เป็นแนวยาว

เพื่อไม่ให้แม่หมีแล้วก็ลูกหมีหลบหนีไปจากพื้นที่
ส่วนวิธีการยิงยาสลบนั้น

ถ้าวิธีอื่นไม่ได้ผลก็ต้องใช้วิธีนี้
เอาแบบวิธีที่ทั้งสามตัวปลอดภัยที่สุด
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงออกพรรษาใช่ไหมคะ
ชาวบ้านก็จะมีการจัดงานรื่นเริงกันนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วเสียงคือสิ่งที่ตามมา
เจ้าหน้าที่ก็เลยขอความร่วมมือกับชาวบ้านบอกว่า
ไม่ได้ให้งดจัดงานแต่ขอความร่วมมือ
ใช้เสียงเบาหน่อยเพราะมันอาจจะแตกตื่นได้